คนเป็นแม่ยายทนไม่ไหวแล้วกับลูกเขยแบบนี้ถึงขั้นโพสต์ประจานลูกเขยเลยนะ
บอกว่าลูกเขยเนี่ยทำไมมาทำกับลูกสาวฉันแบบนี้
เอาเตารีดอะคุณมาทุบหน้าจนแบบตาเนี่ยเกือบปิดเลยหน้าบวมปูดมีแผลเลือดอาบเท่านั้นไม่พอนะ
มันยังเอาเกลือเนี่ยมาสาดใส่แผลให้ลูกสาวแสบอีกอะโอ้โห

นั่นน่ะสิคะคือทั้งคู่เนี่ยคบหากันมาแล้วมีลูกน้อยด้วยกันวัยห้าเดือนอะ
ดูสิตัวลูกสาวเนี่ยยังโดนขนาดนี้เลยเนี่ยนะคะ
คนเป็นแม่เลยบอกว่าหลังจากนี้พอละไม่ต้องมาคบกันอีกเลยเลิกแล้วต่อกันไปเลย
ลูกสาวเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีเองแต่ว่าโดนลูกเขยที่เป็นแฟนหนุ่มอายุสิบเก้าปีเนี่ยมาทำร้ายร่างกาย
แล้วใบหน้าของลูกสาวก็มีแผลตาแดงทั้งสองข้างขอบตาบวมตาซ้ายเนี่ยบวมเกือบปิดเลยนะ
ซึ่งใต้ตาซ้ายเนี่ยก็ช้ำเลือดหูด้านขวาก็มีเลือดออกมีรอยบาดแผล
หัวบวมหน้าบวมหลายจุดเหลือเกินค่ะต้นคอก็บวมแผ่นหลังด้านขวาช้ำเป็นแผล
ทีนี้พอผู้สื่อข่าวเห็นโพสต์นี้ก็เลยลงไปตรวจสอบข้อได้จริงค่ะ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลโคกลอยที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ผู้เสียหายคนนี้เนี่ยนะคะอายุสิบเจ็ดปีขอเรียกว่านางสาวไก่ละกันค่ะคุณผู้ชม
โดนแฟนนุ่มแฟนนุ่มก็ขอเรียกว่าในเป็ดในเป็ดเนี่ยอายุสิบเก้าปี
มาทำร้ายจนสภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
แล้วคืนวันเกิดเหตุก็คือคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาช่วงประมาณห้าทุ่มค่ะ
ซึ่ง สภาพวันนั้นเนี่ยนะตามเนื้อตามตัวของนางเสาไก่เนี่ยนะ
มีเกลือมีเกลือแบบอยู่เต็มบาดแผลไปหมดเลยทั้งหัวทั้งหน้า
ในเป็ดเนี่ยเขาเป็นผู้ก่อเหตุเขารับสารภาพนะ
ว่าได้ทุบตีนางเสาไก่ด้วยเตารีดจริง
ทีนี้จากการสอบถามตัวผู้เสียหายผู้บาดเจ็บ
ก็คือนางสาวไก่เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
อยู่กินกับนายเป็ดแบบสามีภรรยามาปีกว่าแล้ว
แล้วก็มีลูกด้วยกันอายุห้าเดือนกว่า
แล้วตอนที่อยู่ด้วยกันมาปีกว่าเนี่ยนะ
ตัวนางเสาไก่เนี่ยก็ถูกในเป็ดทำร้ายร่างกายหลายต่อหลายครั้ง
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยตัวนางเสาไก่นอนหลับอยู่นะ
ในเป็ดสามีเข้ามาในห้องแล้วก็มาทำร้าย
กลัวเหลือเกินว่าลูกสาวห้าเดือนเศษที่อยู่ด้วยกันเนี่ย

ทีนี้ ตัวนางเสาไก่ก็พยายามปกป้องคือกอดลูกเอาไว้

คุณผู้ชมหัวอกคนเป็นแม่เนาะก็กลัวว่าลูกจะโดนไปด้วย
ทีนี้ค่ะเลือดเธอเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าเลือดออกจากการที่ถูกสามีตี
ก็เลยวิ่งหนีไปหลบที่บ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของนางเสาไก่ทราบเรื่อง
ก็เลยมารับตัวลูกออกจากพื้นที่
แล้วที่ถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้เนี่ยนะคะ
นางสาวไก่บอกว่านายเป็ดอาจจะหึง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายเป็ดก็จะหึงแล้วก็เป็นแบบนี้
มาทำร้ายลูกแล้วก็กลัวเหลือเกิน
กลัวว่าลูกน้อยห้าเดือนจะไม่มีพ่อก็เลยทนอยู่
อันนี้นางเสาไก่บอกนะโอ้โหโดนทำร้ายแบบนี้
ทนอยู่เพราะว่ากลัวลูกจะไม่มีพ่อ
ล่าสุดมาโดนทำร้ายอีก
รอบนี้ไม่ไหวแล้วตั้งใจจะขอเลิกแล้วต่อกัน

ก็คือนางพรประภาศรีสวัสดิ์บอกว่า ลูกสาวเนี่ย
ต้องออกจากโรงเรียนในพื้นที่โคกลอย
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอออกจากโรงเรียนมา

แล้วก็รู้ว่าลูกสาวในท้องสองเดือน
ตอนที่ใกล้จะจบมต้นอีกไม่กี่เดือนเท่านั้น
ทีนี้พอออกจากโรงเรียนมาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็รู้ว่าลูกสาวโดนทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
แต่ว่าลูกสาวก็ใจอ่อนกลับไปคืนดี

มันเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายมาหลายต่อหลายรอบแล้ว
มาล่าสุด ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดมกราที่ผ่านมา

แม่มาดูลูกแม่หน่อยเนี่ยตอนนี้โดนผัวมันตี
ทีนี้แม่ก็เลยรีบพาลูกสาวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
โอ้โหตอนที่แม่ไปเห็นนะบอกว่าทำใจไม่ได้เลย
ลูกสาวเนี่ยเลือดท่วมหน้าก็เลยพาไปแจ้งความ
ไว้ที่สพท้ายเหมืองแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลท้ายเหมือง
หมอบอกว่าบาดแผลได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทีนี้ตัวแม่ยายเองบอกว่าพอแล้วหลังจากนี้
ลูกเขยไม่ต้องมายุ่งกันอีกให้เลิกแล้วต่อกันไปเลยนะคะ